มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยนะคะ
เรือน้ำมันระเบิดฉีกดับหนึ่ง

ในรอบเดือนนี้สองครั้งแล้วนะคะ
ครั้งนี้มีคนเสียชีวิตด้วยค่ะ
คนสาหัส๑คนเจ็บเล็กน้อยอีก๓คน

พี่แล้วคนบนเรือเขาทำไมไม่ออกวะ
ระเบิดแล้ว

โอ้โห ระทึกมาก

ระเบิดอีกสองครั้งก่อนหน้าที่จะมาเป็นสองครั้งเนี่ย

ไอ้สองครั้งที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้เนี่ยมาจากห้องเก็บสี
โอ้โหแล้วเป็นเชื้อเพลิงเลยอะค่ะ

ตายหนึ่ง เจ็บสาหัสหนึ่งเจ็บเล็กน้อยสามค่ะ
อืมโอ้โหแล้วต้นเรือเนี่ย
ตอนที่เรือลำนี้ระเบิดนะคะ
ร่างกระเด็นตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
ท้องเนี่ยฉีกเลยค่ะตามรายงานข่าวนะคะ
แล้วสุดท้ายโดนไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงครึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะ

บรรทุกน้ำมันดิบกว่าสามล้านสองแสนลิตรค่ะ
เดินทางมาจากเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรี

ย่านบางจากกรุงเทพมหานคร
แล้วกำลังจะเข้าเทียบท่าอีกสักประมาณสิบกิโลเมตร

ตรงนี้ก็คือบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาปากคลองสรรพสามิตร
ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
อีกสิบกิโลจะถึงปลายทางอยู่แล้ว
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อนนะคะ

บอกอีกครั้งหนึ่งนะคะบรรทุกน้ำมัน
เป็นน้ำมันดิบที่มีจุดว่าไฟต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะโอ้โห
นี่ครั้งที่สองในรอบเดือนแล้วนะคะ

เรือดับเพลิงของอบจจังหวัดสมุทรปราการ

มาที่บริเวณจุดเกิดเหตุมาช่วยกันระดมดับเพลิง

ที่ยืนอยู่บนเรืออีกสักประมาณหกคน

จากนั้นก็ดันเรือให้ไหลไปตามกระแสน้ำ
มุ่งหน้าไปทางปากอ่าวไทยนะคะ
เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายซ้ำซ้อน
และอาจจะเป็นอันตรายกับประชาชนที่อยู่ริมฝั่งด้วยนะคะ
นี่ค่ะจังหวะที่มีการช่วยเหลือลูกเรือ
ออกมาหกคนนะคะปลอดภัยทั้งหกคนค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นคุณผู้ชมสรุปอีกครั้งหนึ่ง
ผู้เสียชีวิตเป็นต้นเรือนะคะเป็นผู้ชาย
เสียชีวิตหนึ่งรายจากแรงอัดของระเบิด
เด็นตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
กู้ภัยได้นำศพเข้าฝั่งเรียบร้อยแล้ว
ให้แพทย์แล้วก็ตำรวจมีการชนะสูตรศพเบื้องต้นแล้วนะคะ

ใช่ค่ะนี่ค่ะนี่นะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายนะคะ
รายหนึ่งรายเจ็บสาหัสค่ะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ

นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วในรอบหนึ่งเดือนนะคะ
ที่เรือบรรทุกน้ำมันเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะคะ